ก้าวไกลนะครับท่านผู้ชมครับคือวันนี้เนี่ยมันมีคำถามว่า
เอาละตอนนี้ยังไงก้าวไกลคงต้องไปเป็นฝ่ายค้าน ค่ะ
แต่พักก้าวไกลเนี่ยจะโหวตนายกให้กับเพื่อไทยเขาไหม
จะยกมือให้เขาไหม อ่านี่นะ เพราะถ้าเกิดก้าวไกลยกมือ
หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เสียงของก้าวไกลยกมือให้กับแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยเนี่ยนะ
ผ่านเลยนะ ใช่ค่ะ เขาไม่ต้องพึ่งเสียงสวเลยนะ
นั่นคือการปิดสวิตช์เลยนะปิดสวิตช์สวเลยนะอย่างแท้จริงเลย
อ่าเพียงแต่ก้าวไกลเนี่ยจะเอายังไง นะฮะ เพราะแหม ค่ะ
บางคนก็บอกอะไรมันจะช้ำใจมากขนาดนี้ อืม
ประธานสภาก็ไม่ได้ใช่ไหม นายกก็ไม่ได้ ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
ไปเป็นฝ่ายค้าน แล้วต้องโหวตให้เขาเป็นนายกอีกเหรอ ต้องมาโหวตให้อีก
ท่านผู้ชมครับวันนี้นะฮะมีการประชุมสอสอของพักก้าวไกล
ก่อนการประชุมนะครับพลโนตรีสุพิสารพักดีนรุนาศ
รองหัวหน้าพักก้าวไกล บอกว่าวาระวันนี้เนี่ย
นอกจาก เรื่องต่างที่ต้องลงมติกันแล้ว
จะหารือกันเรื่องโหวตนายกรัฐมนตรีด้วย
ซึ่งทางพลโนตรีสุพิสารบอกว่าเคยเสนอพักก้าวไกล
ว่าควรจะโหวตเห็นชอบแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากภักดิ์เพื่อไทย
เพื่อจะได้ปิดสวิตช์สว แม้ก้าวไกลต้องเป็นฝ่ายค้านก็ตาม
ในเมื่อเพื่อไทยเขายืนยันชัดเจน ว่าพักที่เขาไปจับใหม่เนี่ย
ไม่มีสองลุงนะไม่มีพักของบิ๊กตู่บิ๊กป้อม
เพราะฉะนั้นพักเก้าไกลก็ควรยกมือโหวตให้เขา
ซึ่งเป็นการทำเมืองเป็นการทำงานการเมืองแบบรูปแบบใหม่
ที่ถือว่าไม่ผูกติดกับอำนาจ
คุณสุวิสารบอกว่าเดี๋ยวจะเสนอที่ประชุมพรรคนะ เราโหวตนายกให้เขาดีไหมจะได้ปิดสวิตช์สวนะฮะ อย่างไรก็ตามนะครับท่านผู้ชมครับหลังประชุมพรรคก้าวไกลวันนี้นะครับรองโฆษกพรรคนะครับคุณภัคมลหนุนอนันต์นะฮะบอกว่าวันนี้ที่ประชุมสสพรรคก้าวไกล ยังไม่มีการหารือเรื่องการโหวตนายกนะครับวันนี้ก็เน้นประชุมกันเรื่ค่ะให้โหวตค่ะ อืมใช่ค่ะองการทำงานในสภาก่อนเพราะการเมืองมันยังไม่นิ่ง ยังมี
เวลาให้สอสอไปรับฟังความเห็นจากประชาชนในพื้นที่
ว่าคิดเห็นอย่างไรเรื่องการโหวตนายก
ส่วนความเห็นของพลโนตรีสุพิสาร
ณขณะนี้ยังถือว่าเป็นความเห็นส่วนตัว

คุณอำมารัฐโชคประมิตกุลแกนนำพักก้าวไกล
บอกว่าตอนนี้การแสดงความเห็นก็ถือว่าเป็นความเห็นส่วนบุคคล
แต่ถ้าถามความเห็นส่วนตัวของคุณอำมารัฐว่าคิดอย่างไรกับการโหวตนายก
คุณอมรัตน์นี่พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบอมรัตน์บอกเห็นเหมือนคุณช่อพันนิกา
ถามว่าเห็นยังไงเหมือนคุณช่อพันนิกา ที่เป็นแก่นำคณะก้าวหน้า

นี่ไงก็เห็นแบบนี้ไง
ผัวไปมีเมียน้อยเนี่ยนะขวัญ

ต้องตามไปปูที่นอนให้เขาอีกเหรอ

ว่ายังไงนะไหนคุณอำมารัฐ
เมื่อกี้บอกว่าถามคุณหม่อมชัยวัฒน์ว่าเดี๋ยวจะนัดกันที่ไหนเอ๊ะเขาจะมา

ใช่ไหมคะค่ะอ่า

ส่วนกรณีของม็อบทะลุวังเมื่อวานนี้ใช่ไหม
ม็อบทะลุวังที่ไปที่ที่ทำการพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะฮะคุณอมรัตน์เนี่ย บอกว่าพรรคก้าวไกลไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
เพราะหลายคนก็ไปถามหาว่าเอ๊ะทำไมพรรคก้าวไกลไม่ช่วยห้ามหน่อย ยืนยันว่าพรรคก้าวไกลไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับม็อบทะลุวัง
ก็ขนาดพ่อกับแม่ของเขายังสั่งกันไม่ได้ถ้าเขาไม่เห็นด้วยแล้วใครจะไปสั่งเขาได้
คุณอำมารัฐบอกไม่กล้าไปสั่งเด็กพวกนี้เหมือนกันเพราะไม่ได้อยู่ในใต้บังคับบัญชาของเรา
แต่หากเป็นสมัยก่อนเนี่ยพักก้าวไกลก็จะคอยให้คำปรึกษาด้านข้อกฎหมายเท่านั้น
เวลาที่เขาไปชุมนุมเรียกร้องแล้วเขาถูกเจ้าหน้าที่ปฏิบัติแรงเกินกว่าเหตุ
หรือไปช่วยเรื่องการประกันตัว แต่คงไปสั่งเขาไม่ได้หรอก
ว่าแบบเอออย่าไปทำอย่าไปอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนั้นพรรคก้าวไกลไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
เพราะว่าหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะก้าวไกลอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าคุณธรรมนัสก็บอกว่าอย่าคืออย่ามาโยง
โพสต์ยาวเลยสรุปมาให้คุณผู้ชมฟังเลย บอกเรื่องของลุงสองคนดีลลับที่ลูกหลานไทย
ในอนาคตต้องเสียประโยชน์ค่ะ คุณเศรษฐาบอกแบบนี้ลุงคนแรกอยากกลับบ้าน เชี่ยวชาญเรื่องการปั้นนายก
ลุงคนที่สองอยากเป็นนายกช่ำชองเรื่องการเป่าคดีให้เงียบหาย
คุณสิทธาอธิบายว่าลุงคนแรกคืออดีตนายกทักษิณ
ซึ่งถือว่าเป็นผู้ลีภัยทางการเมืองไม่ได้เป็นผู้ร้ายหนีคดี
ส่วนลุงคนที่สองไม่ได้ระบุชัดนะคะว่าเป็นใคร
แต่บอกว่าลุงคนนี้ใช้ใจบันดาลแรงคุ้นไหมคะพี่อุ๋ย

แล้วบอกว่าอยากเป็นนายกสักครั้งในบั้นปลายชีวิตของตัวเอง
เพราะหวังประโยชน์เกาะกินงบประมาณ
หากลุงสองคนนี้มีดีลลับกันเมื่อไหร่จะสมประโยชน์ทั้งคู่
แต่คนที่เสียประโยชน์จะคือลูกหลานไทยในอนาคต ถ้าเราปล่อย เอาจะต้อง
ถ้าเราปล่อยไปจะต้องอยู่ใต้อำนาจของลุงอีกหลายปี
สุดท้ายไทยก็จะถูกสูบสิ่งดีๆจนไม่เหลืออะไรที่มีค่าส่งต่อให้ลูกหลาน
ทั้งที่อยากรออีกไม่เกินสิบเดือนนี่พูดถึงสว.
สวจะหมดวาระพวกเราก็จะขุดรากถอนโคน
ให้ผลิตการศูนย์สิ้นไปจากประเทศไทยได้อยู่แล้ว
คุณสิทธาบอกว่าเชื่อมั่นว่าอดีตนายกทักษิณจะกลับบ้านได้

ที่ประชาชนแห่กันไปต้อนรับ
ฉะนั้นพวกเราต้องช่วยกันส่งสัญญาณถึงพรรคเพื่อไทย
ให้จับมือกันของสองพักใหญ่ฝ่ายประชาธิปไตยให้แน่น
ก็คือแพ็คกับก้าวไกลไป

อย่าให้ความอยากของนักการเมืองอยู่เหนือเจตนารมณ์ของประชาชน
ประชาชนไม่ได้เลือกท่านมาเพื่อให้ไปเป็นนั่งร้านให้เผด็จการสืบทอดอำนาจค่ะ
นี่สรุปนะคะจะหวนคืนกลับมาทันกันหรือเปล่านะฮะ
ทางนั้นเขาก็ไปกันแล้วคุณชูวิทย์เนี่ยโพสต์ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ
เรื่องการแถลงข่าวจัดตั้งรัฐบาลของเพื่อไทยกับภูมิใจไทย
ขึ้นสเตตัสเลยไล่เมียคบชู้เอาอีหนูเข้าบ้าน
ค่ะ อ้าวสนใจก็ไปตามอ่านกันที่เพจ เฟซบุ๊ค คุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์นะฮะ
อืมค่ะ แค่นี้ก่อนแล้วกันการเมืองไทยวันนี้